ไปเอารูปประชาชนคนอื่นแล้วก็ออกปฏิบัติการคุกคามประชาชน
คนที่ด่าบางคนที่ด่าและเป็นประเด็น
รุนแรงเกินไปก็จะมีภารกิจว่ามีการ report ให้ report คนนั้น report คนนี้ การที่พูด

สภาเป็นการหาทางออก

เอารูปประชาชนคนอื่น มาใช้เป็นรูปตัวเอง
แล้วก็ออกปฏิบัติการคุกคามประชาชน
ประชาชนเรียกภารกิจแบบนี้พ้องกับภารกิจทางการทหาร
วันนี้ผมจับมันได้ทั้งรังแล้ว
และผมจะลากขบวนการนี้มาแฉกลางสภา
ที่ชั่วร้ายเพจนี้เนี่ยเว็บนี้เนี่ย
นั้นได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกอรมนตั้งแต่ปีงบประมาณ

ว่าใครอยู่เบื้องหลังเว็บไซต์นี้
นั่นก็คือกอรมนและกอรมนขึ้นอยู่กับใคร
ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีชื่ออะไร
พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นะฮะยังมี เขียนท่าน ประธานครับ
ผมจะขออนุญาตกล่าวถ้อยคำประท้วง เชิญนะคร
ผมนิโรธ สุนทรเลขา
ชิกสมาชิกพรรค พลังประชารัฐจังหวัดนครสวรรค์
จะขออนุญาตกล่าวถ้อยคำประท้วง

สิบเก้า เพราะว่าถือเป็นการเสียดสีใส่ร้ายป้ายสีนะครับ
เว็บไซต์นี้ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นของกรมนจริงหรือไม่
มันไม่มีการพิสูจน์
แล้วมันเป็นการยากแก่การเยียวยา
ถ้ากล่าวหากันอย่างนี้มันทำให้เสียหายกับท่านนาย
โลหิตจะเป็นไรไปเป็นห่วงครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดความเสียหายและยากแก่การเยียวยานะครับ
ขอให้ท่านประธานกรุณาวินิจฉัยด้วยนะครับครับขอบคุณครับ
คุณนิโรธนะการเสนอเอกสารอะไรทั้งหลายเนี่ย
ตามข้อบังคับการประชุม ในกรณีของการอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจเนี่ย
ผมเข้าใจครับ ตาม ที่มี ข้อ ยกเว้นไว้นะครับเป็นข้อยกเว้น ไม่ต้องขออนุญาตประธาน
แต่ประธานก็มีสิทธิ์จะดูนะครับแต่ว่าโดยที่กรณีนี้ก็ยังเห็นว่าเป็นประเด็นไม่ไว้วางใจ ไม่รู้นะ
ต้องทนฟังไปก่อนนะครับ
ท่านประธานดูเพลินนะผมยืนยัน พร้อมแล้วเปิดเลยครับ ตอนนี้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างคะที่เกี่ยวข้องกับข่าวสาร ไอ โอ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการโพสต์ด่า หรือโพสต์ช่วยรัฐบาล หรือว่าไม่ก็เป็นการ report ที่มีการต่อต้านรัฐบาล
รายงานผลเป็นอย่างไร ในรายละเอียดที่เป็นขั้นเป็นตอน
คราวนี้ในหนึ่งสถานีจะมีหลายหน่วยฮะ
แต่ละสถานีนี่ก็เอาหลายๆหน่วยเนี่ยนะครับมารวมกันฮะ
อย่างในกรณีนี้เป็นรายงานตั้งแต่ตีสองของวันที่ ยี่สิบหก
ถึงเวลาเที่ยงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีคอมเมนต์อย่าตกใจนะฮะ
รวมกันของ สิบสี่ หน่วยย่อย หนึ่งหมื่นแปดร้อยสอง คอมเมนต์
มีการแชร์ข้อความไปทั้งสิ้น เก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ครั้ง
ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือหน่วยหน่วยเดียว
เมื่อกี้ในคลิปบอกว่าอะไรฮะมี สามสิบถึงสี่สิบ หน่วย
เดี๋ยวผมจะคูณให้ท่านประธานดู ท่านประธานครับ
หน่วยปฏิบัติการ ไอ โอ นี้ตามคลิปมีประมาณ สี่สิบ สถานีทั่วประเทศ
แต่ละสถานีจะมีหน่วยย่อยๆคอยปฏิบัติการมีเจ้าหน้าที่เฉลี่ย
สถานีละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบ คน นั่นหมายความว่ามีบุคลากรที่ออกปฏิบัติการ ไอ โอ คุกคามประชาชน
คอยยุยงปลุกปั่นแบ่งแยกประชาชนทำลายความรู้รักสามัคคีของคนในชาติ
มากกว่า หนึ่งพัน คน และ หนึ่งพัน คนนี้
ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
เพราะอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของท่านใช้งบประมาณที่ท่านมีส่วนในการจัดสรรให้
แล้ว ท่านประธานที่เคารพครับผมขออนุญาตเปิดสไลด์
ผมดีใจมากๆครับ ที่วันนี้ท่านประธานมาเป็นประธานในที่ประชุม
ครับ วิโรจน์นะ รูปนี้อย่าออกมาเลยครับไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน
เพื่อนสมาชิกที่กล่าวหาผมว่า ผมมีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจที่ชื่อว่าพระเจ้า
ผมยืนยันฮะ ว่า ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
แต่หลักฐานที่ผมได้มานั้น มาจากทหารไอโอที่เขารังเกียจพฤติกรรมเหล่านี้
และผมก็เอาหลักฐานส่วนหนึ่งที่ปรากฏที่แชร์กันเนี่ยนะครับ
มาผสมผสานซึ่งน่าจะมาจากเพจพระเจ้าด้วยส่วนหนึ่ง
มาต่อเรื่อง เพื่อให้มันชัดเจน
แต่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเพจนี้
แต่อย่างไรก็ตามครับ ความผิดนี้ ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาพันจันโอชาค่อนข้างฉกรรจ์
จนสภาผู้แทนราษฎรและประชาชนไม่ใช่แค่มิอาจไว้วางใจ
แต่แม้แต่การให้อภัยก็ไม่สมควร
ขอบพระคุณครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ครับ ขอเชิญเชิญนะครับ ขออนุญาตครับท่านประธานครับกับผมสุประชัยใจสมุทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย เมื่อสักครู่ท่านผู้อภิปราย ได้ กล่าวถึง
ที่ผมได้นำเรียนต่อท่านประธานเนี่ยนะครับด้วยเหตุผลว่า
วันนี้ผมโดนเพจนี้กล่าวหาทั้งวัน และเมื่อสักครู่ก็ เล่นต่อ
แต่สิ่งที่อยากจะกราบเรียนให้ท่านได้ทราบว่า เพจนี้ได้บอกว่าเขาส่งให้สสมาอภิปราย
ผมก็ได้กราบเรียนต่อท่านประธานสองก็คือพอท่านเริ่มอภิปราย
ก็กดปุ่มพร้อมกันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง
เราพิสูจน์กันได้ว่าผมเตรียมจะดำเนินคดีเพจนี้อยู่
วันนี้เพจนี้ดังขึ้นมาเพราะสุประชัยพูดถึงเพจไหนแล้วเพจนั้นดังทุกที
ผมไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรมีคนบอกว่า เจ้าของคือใครอยู่จันทบุรี
ซึ่งผมไม่เชื่อหรอกว่าท่านนั้นเคยเป็นสสของพรรคการเมืองบางพรรค
ซึ่งวันนี้ไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้อง
เราพิสูจน์กันได้ว่าผมเตรียมจะดำเนินคดีเพจนี้อยู่
วันนี้เพจนี้ดังขึ้นมาเพราะสุประชัยพูดถึงเพจไหนแล้วเพจนั้นดังทุกที
เรื่องนี้เนี่ยมันไม่สลับซับซ้อนหรอกครับ สามารถได้บอกได้ว่าในขณะที่กองทัพถูกกล่าวหาว่าทำ ไอ โอ ท่านก็ทำ ไอ โอ ผมก็บอกอย่างนี้ขอบพระคุณครับ ครับ เป็นเหตุการณ์เป็นเหตุการณ์ช่วง ตรงโน้นครับช่วงที่ผมเป็นผู้แทนอยู่

แบบนี้เป็นการแสดงความแตกแยกและปลุกระดมนะครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้น
ผมเข้าใจดีฮะและผมก็ไม่ต้องการให้บ้านเมืองเรา มีปัญหาครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่ตัดสินใจไม่เข้าป่า
เราก็รับคอมมิวนิสต์ไม่ได้ แล้วก็รับทหารยึดอำนาจไม่ได้
แต่ว่าคิดว่าประชาธิปไตยนั้นเราอยู่ในวิธีทางประชาธิปไตย
เราก็ช่วยกันรักษา ต้องช่วยกันทนุถนอมประชาธิปไตยของเราไว้
โดยทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์นะครับ
ให้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถเพื่อให้คนเชื่อถือว่าประชาธิปไตยเนี่ยไปได้
ระบอบประชาธิปไตยมีประสิทธิภาพเพียงพอ มีความรวดเร็วพอ มีความสามารถพอ
เราไม่ต้องการกลับไปสู่เหตุการณ์ในอดีตนั้นอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกับทุกคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ถึงผมรู้ว่า ในฐานะนักการเมืองนั้นความเห็นมันก็ ต่างกันไปได้
แต่ว่าเราถ้าเราทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์นะครับ
เราก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยแล้ว
เชิญท่านวิโรจน์ต่อให้จบไปนะครับ

ความผิดนี้ ของพลเอกประยุทธ์จันโอชาพันจันโอชาค่อนข้างฉกรรจ์
จนสภาผู้แทนราษฎรและประชาชนไม่ใช่แค่มิอาจไว้วางใจ
แต่แม้แต่การให้อภัยก็ไม่สมควร

ต้องระวังนะพูดจาอะไรก็ต้องระวัง
การที่พูดใส่กันไปกันมาไม่เกิดประโยชน์ในสภาหรอกผมว่า